เดี๋ยวช่วงนี้จะพาขึ้นเหนือไปที่จังหวัดเชียงใหม่กันบ้างนะคะ
โดยเฉพาะในตัวเมืองเนี่ยเขาก็จะ มีร้านคาเฟ่หลากหลายสไตล์ที่รอต้อนรับนักท่องเที่ยวให้เข้าไปจิบกาแฟชิลๆกันอืม อา
คุณกมลวันการีพัฒน์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราไม่พลาด
เดี๋ยวจะไปรีวิวสองร้านกาแฟมาให้คุณผู้ชมได้ชมกัน
เขาบอกว่าสองร้านนี้ยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักด้วยแต่ว่าน่าสนใจทีเดียว

คาเฟ่เล็กสีขาวสบายตาเอาใจคนชอบสไตล์แบบมินิมอล
แม้จะเพิ่งเปิดร้านได้เพียงเจ็ดเดือนแต่ด้วยสไตล์เรียบง่ายแต่ไม่ธรรมดา
โดยเลือกใช้เฟอร์นิเจอร์หินอ่อนสีขาวสลับกับงานไม้ดูแล้วอบอุ่น
ให้ความรู้สึกเหมือนนั่งจิบกาแฟอยู่ที่บ้านชิวๆ
ว่าร้านกาแฟของเชียงใหม่ส่วนใหญ่จะเน้นความเนื่องด้วยพอเป็นเมืองล้านนา
ก็จะเน้นความเป็นไม้ สีไม้เป็นหลัก แล้วก็มีด้วยเหล็กสีดำหรือสีเทาสีเข้ม
อย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเราก็รู้สึกว่าจริงๆร้านกาแฟเนี่ยเราอยากให้บรรยากาศที่นั่งสบาย
ซึ่งสีที่สบายก็คือสีขาว เพราะฉะนั้นเราก็เลยเลือกสีขาวเป็นหลัก

จากบรรยากาศร้านที่นั่งสบายจะนั่งนานเท่าไหร่ก็ได้
ให้รสชาติหวานเปรี้ยวซ่า
ที่ค่อยเทลงไปในแก้วน้ำมะพร้าวสด
กาแฟกับน้ำมะพร้าวผสานกันอย่างลงตัว
จิบเย็นๆชื่นใจ
บีลาเต้แก้วนี้ดูเหมือนธรรมดา
แต่เก๋ตรงที่ไม่ใส่น้ำแข็งเพราะใช้แก้วเย็นแช่แข็งแทนค่ะ
กาแฟพร้อมของหวานต้องมา
จัดเต็มกับเมนูบีโคโคนัสไอศครีม

ไอศครีมกะทิรับประทานคู่กับเนื้อมะพร้าวชิ้นใหญ่
เพิ่มสีสันด้วยฝอยทองสีเหลือง
ราดนมข้นนิดหน่อยสุดฟิน

แชะลงโซเชียลเช็คอินสักหน่อยค่ะ

ตั้งแต่แปดโมงถึงสี่ทุ่ม
มาเที่ยวเชียงใหม่ทั้งทีจะเช็คอินแค่ร้านเดียวคงไม่พอค่ะ
เพราะว่าที่นี่นะคะมีคาเฟ่สวยๆอีกเยอะเลยค่ะ
ร้านต่อไปขอเอาใจคนที่ชื่นชอบการดื่มชาเขียว
เพราะว่าทุกเมนูจะมีส่วนประกอบของชาเขียวมัทฉะเป็นหลัก

ดื่มชาเขียวเกรดพรีเมียมหอมหอม
แค่คิดก็ฟินแล้วค่ะ เดี๋ยวตามไปชิมพร้อมกันเลย
ถึงแล้วคาเฟ่น้องใหม่ร้านนี้ชื่อว่า
มีใจให้มัชฉะเสิร์ฟเฉพาะชาเขียวหนึ่งเดียวในเชียงใหม่ค่ะ

เกิดจากความชื่นชอบของเจ้าของร้านที่รักการดื่มชาเขียว
ดัดแปลงบ้านให้กลายเป็นคาเฟ่เล็ก
ให้สาวกชาเขียวมานั่งชิว

จะได้เห็นกรรมวิธีในการชงชาเขียว
ทั้งการร่อนชาการตีชา
เพื่อให้ขึ้นฟองสวยงามสไตล์ญี่ปุ่นอย่างพิถีพิถัน

ถ้าคนเข้ามาบางคนถามว่ามีกาแฟไหมมีอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้เรายังคือเราเรายังไม่มี

เลย แล้วมัทฉะของเราเนี่ยก็เป็นมัทฉะที่
เพราะฉะนั้นเราคิดว่าจริงๆจุดขายเราค่อนข้างจะชัดเนาะ

อะไรที่ชัดเจนสื่อสารตรงไปตรงมา
คลาสสิกไอซ์ลาเต้เป็นชาเขียวมัชฉะเย็น
สีเขียวของมัชฉะผสมกับสีขาวของนมสด

มัชชาแอฟโฟกาโตเป็นไอศครีมชาเขียวรสนุ่มหวานน้อย
ราดด้วยชาเขียวมัชฉะเข้มข้น
และไฮไลท์ที่ห้ามพลาดคือคลาสสิกฮอตถ้วยนี้ค่ะ

ต้องยื่นมือขวาจับถ้วยชาวางบนฝ่ามือซ้าย
จากนั้นหมุนถ้วยชาตามเข็มนาฬิกา
เพื่อชื่นชมความงามของถ้วยชาค่ะ

ตามธรรมเนียมญี่ปุ่นต้องดื่มให้หมดแล้วค่อยวางถ้วยนะคะ

กลิ่นชาหอมฟุ้งอยู่ในปาก
ร้านมีใจให้มัชฉะตั้งอยู่ที่ถนนศรีดอนชัย
ตำบลช้างคลานในตัวเมืองเชียงใหม่ค่ะ

ไงล่ะคะบอกแล้วว่าไม่ธรรมดานะ
ใครมีโอกาสได้ไปเชียงใหม่ก็ลองไปชิมกันดู
คุณกมลวันไปชิมให้ดูเนี่ยคือทั้งหอมทั้งอร่อยแน่นอน